จากเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะคะมาที่กีฬาในประเทศกันบ้างค่ะ
ก็ตั้งเป้าบอกว่าจะพาต้นสังกัดกลับมาคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกให้ได้
รวมถึงตั้งเป้ากับทีมชาติไทยอยากจะพาทีมชาติไทยไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ด้วยค่ะ
สร้างความฮือฮาด้วยการคว้าตัวคนนี้ค่ะมูฮัมหมัดอุสมันมูซาดาวยิงลูกครึ่งไทยกาน่า
ให้ตัวเขาประสบความสำเร็จบนเส้นทางฟุตซอลอาชีพ
แล้วก็ติดทีมชาติตั้งแต่วันแรกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ส่วนตัวเองที่หลังจากมาย้ายร่วมทีมชลบุรีก็หวังจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็พาทีมชนบุรีกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้
หลังจากผ้าแชมป์ลีกมาแล้วในสองครั้งล่าสุด
ส่วนในทีมชาติก็หวังจะพาโตเล็กทีมชาติไทยไปเล่นฟุตซอลโลกให้ได้ด้วยค่ะ
ทำให้ผลงานให้ดีครับไม่ว่าเราจะลงเล่นรายการไหนก็อยาก
ทำให้ชนะให้ได้แล้วก็เป็นแชมป์ครับ
อยากมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะแบบพาทีมคว้าแชมป์อะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับแล้วก็ทุกครั้งที่ลงเล่นก็จะเต็มที่
แล้วก็จะจำประตูให้ได้แล้วก็อยากให้ทีมชนะทุกแมทครับ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะ
มุฮัมมัดอุสมานมูซาก็จะกลับไปเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกับทีมชาติไทย
ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมลงทางศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ ที่เติร์กเมนิสถานค่ะ
ก็จะแข่งขันกัน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคมนะคะ
รายการนี้ก็คัดเอา ห้า ทีมไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ ที่ลิทัวเนียด้วยค่ะ